ส่วนเหตุการณ์นี้ก็สืบเนื่องมาจากนั่งกินเหล้ากันอยู่เหมือนกัน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างนะคะที่สมุทรปราการ ครับ
หนุ่มชาวเมียนมานั่งกินเหล้าอยู่กับพี่ชายของตัวเองพี่ชายแท้เลยนะ
กินเหล้าเสร็จเมาหิวเดินเข้าไปในครัวไปถามพี่เขยว่ามีอะไรกินบ้าง
พี่เขยบอกล้างหม้อหุงข้าวไปหมดแล้ว โมโหค่ะ โมโหหิวบวกกับเมา
ก็ทะเลาะทำร้ายร่างกายอยู่กับพี่เขยพี่ชายเห็นท่าไม่ดี ไปห้าม
แคมป์คนงานก่อสร้างถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
ในเตียนตุนโออายุสามสิบสองปีเป็นชาวเมียนมานะคะ
ถูกแทงที่หน้าอกข้างขวาที่คอ นอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
แล้วก็ข้างมีมีดพับยาวหกนิ้วตกอยู่หนึ่งเล่ม
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ พันธุ์ตำรวจโทสิริมงคล
สุขปารมีรองผู้กำกับสพสำรงเหนือบอกว่า
จากการพูดคุยกับพยานแวดล้อมซึ่งก็เป็นชาวเมียนมาเป็นชาวกัมพูชา
ทุกคนบอกไม่รู้ไม่เห็นไม่มีใครรู้ใครเห็นอะไรเลย
คือปฏิเสธว่าไม่เห็นเหตุการณ์ ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ทางเข้าแคมป์จนเจอตัวผู้ต้องสงสัยคือน้องชายแท้ของผู้ตาย
ชื่อว่านายแควร์เทียวโออายุยี่สิบหกปี
หลังเกิดเหตุอาศัยช่วงชุลมูลเดินออกนอกแคมป์คนงานไปเลย
แล้วก็ย้อนกลับมาในแคมป์ เจ้าหน้าที่ก็เลยกระจายกำลังไล่เคาะตามห้องต่างๆ
สุดท้ายเจอตัวครับเจอตัวในแควร์เทียวโออยู่ในห้องพัก
ไม่ห่างจากห้องที่เกิดเหตุนะคะก็นำตัวไปสอบสวน
สุดท้ายเนี่ยนายแควร์เทียวโอบอกว่าตอนนั้นกินเหล้าอยู่กับพี่ชาย
ก็คือผู้ตายนี่แหละกินเหล้าเสร็จ เมา หิวเดินไปหาข้าวกิน
พี่เขยบอกเขาว่าหม้อหุงข้าวล้างไปหมดแล้ว เท่านั้นแหละ
โมโหเขาเลยอะ เพราะตัวเองเมาด้วยไงตัวเองหิว
พี่เขยมีปากเสียงกันจังหวะนั้นค่ะ
ผู้ตายก็คือพี่ชายของคนก่อเหตุน่ะนะคะไปห้ามทั้งคู่
พี่เขยก็แยกไป แต่กลายเป็นว่าคนห้ามอะ
โดนเองคือน้องชายไม่พอใจที่พี่ชายมาห้าม
ก็เลยทะเลาะกับพี่ชายแท้ของตัวเองซะเลย
สุดท้ายคือทะเลาะกันแบบเอาไม่อยู่อะ

พี่ชายนี่บาดเจ็บจนสุดท้ายเสียชีวิต
เจ้าตัวก็ปฏิเสธนะบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพี่ชาย
แต่ว่าพี่ชายมาแทงเขาก่อนอ้างแบบนี้
ค่ะ

พี่ชายนี่บาดเจ็บจนสุดท้ายเสียชีวิต

เขาก็ไม่ทำแบบนั้นนะครับ
คือเขาให้การปฏิเสธแค่นี้แหละครับ

แต่ว่าก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายพี่
ครับผมก็จะยืนยันยืนยันคำเดิมครับ

ยืนยันว่าไม่ได้ทำแล้วก็ยืนยันว่าจำไม่ได้

ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบที่แคมป์คนงานจุดที่เกิดเหตุค่ะ
พี่น้องคู่นี้ก็ทำงานอยู่ในแคมป์เดียวกันนี่แหละค่ะ
ตัวน้องชายเคยถูกใบเตือนมารอบหนึ่ง
เพราะว่าไปซื้อเหล้ามาดื่มจนเมา
ทั้งคู่ก็มีบัตรแรงงานต่างด้าว
มีใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ

เห็นบอกว่าคนนี้เหมือนเคยโดนใบเตือนเหมือนกันป่ะ

ก็ถือว่า มันก็น่าสะเทือนใจอะ
ทุกทีมันแค่เมาทะเลาะวิวาทอันนี้ถึงถึงกับฆ่าเลย
ส่วนศพของนายเตียนตุลโออายุสามสิบสองปี
ตำรวจก็ประสานไปที่ในจ้างนะคะ
ให้ติดต่อครอบครัวที่เมียนมา
ครอบครัวให้ข้อมูลว่าปกติอยู่บ้านคู่นี้

มาทำงานด้วยกันที่ไทยก็ทะเลาะ
ตัวน้องก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะคะ